กินล้างบาง
มากินล้างบางกันในย่านงิ้วรายจังหวัดนครปฐมนะครับผม
ผมบอกเลยว่าผมประทับใจมากเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารแล้วก็ อืม
บรรยากาศของร้านแต่ละที่นะสวัสดีจ้านายจ้า เนี่ย เออ อืมอืม

เออเออไม่ใช่ข้าวคั่ว

บอกได้เลยว่า อร่อยเฉี ยบ อร่อยเฉีย บ
กลับมาพบกับรายการกินล้างบาง
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปกินล้างบางกันที่ย่านงิ้วรายจังหวัดนครปฐม
และแขกรับเชิญในวันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญที่เราต่างคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
เพราะเขาเคยมาล้างบางแล้วถึงสองครั้ง
ไม่รู้ว่าติดใจในรสชาติของอาหาร
หรือการกินฟรีก็ไม่รู้
วันนี้ทั้งคู่จะมาแข่งกันกินแข่งกันหาขนาดไหน
ต้องไปชมกันครับ

แล้ววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมากินล้างบางกันในย่าน
งิ้วรายจังหวัดนครปฐมนะครับผม
และแน่นอนครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับผม
ก็เลยว่ามีของกินเยอะแยะมากมายให้ท่านได้เลือกครับผม
และผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปตะเวนกินอาหารที่ร้านดังเด็ดโดนแน่นอนครับผม
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
เขาเป็นขาประจำของรายการนี้ครับมาแล้วสองครั้งครับผม
และทุกคนต้องแบบว่าต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอย่างแน่นอนครับผม
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้องเปิดตัวแล้วไม่ต้องเปิดตัวแล้ว

ยังไม่ถึงคิว พี่ เออ ออก ไปก่อน เออ ยังไม่ถึง ขอโทษโอเคครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับผม เสนา ใครอะใครใครอะใคร ผมบอก
ได้เลยทีมงานโทรไปบอก ไม่มีเออ

คนไหนในประเทศไทยที่กินได้มูมามแล้วก็น่า กินได้เท่า พี่แล้ว เอ อ

น่ารักแต่วันนี้ผมซ้อมมาแล้ว

ผมอดอาหารไปแล้วสามวัน

ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
และร้านแรกของเราในวันนี้นะครับเป็นร้านเด็ดครับพี่หอยครับผม

นู่นมองเข้าไปครับในซอยนู่นครับ

เดินเข้าไปอีกประมาณยี่สิบกว่ากิโล ยี่สิบ

ใครช่วยไปหารถรถเครื่องอะไรมาก็
เข้าไปไม่ได้ไงรถ ใหญ่เข้าไปไม่ได้เรา ต้องเดินไปอ่า โอเค

ผมพร้อมแล้วครับผม ถ้าพร้อม แล้วไปกันเลยดีกว่าครับผมผม หมดผมข้าม กลับมา

เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง

กินล้างบาง

เฮ้ย พอแล้วโธ่ ล้างล้างบาง

ไปที่
และร้านเด็ดที่แซคพาคุณหอยมากินในวันนี้ก็คือร้านครัวงิ้วราย
เป็นร้านลับริมแม่น้ำท่าจีนที่มีแต่เมนูอร่อยทั้งอาหารไทยฟิวชั่นอาหารอิตาเลียน
ทุกเมนูปรุงอาหารด้วยใจจากฝีมือชั้นเซียนของเชฟออดดี้
ที่มีประสบการณ์การทำอาหารมากว่า สิบสอง ปี
ผ่านเวทีการประกวดระดับเอเชียมาแล้ว
โอ้โห ดีกรีจะแน่แค่ไหน
ไปฟังจากปากเชฟกันเลยครับ

ประสบการณ์ที่ทำเชฟมาก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี
นี่ผมได้รับรางวัลมาแล้วก็หลายรางวัลครับ
มีทั้งเมนูที่เป็นอาหารไทยและอาหารต่างชาติ
ชื่อครัวงิ้วลายเหตุผลที่มาอยู่ที่นี่ก็คือ
ก็มีความคิดว่าเราจะมารังสรรค์เป็นอาหาร
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเป็นชื่อเสียงของร้านไปด้
ไปเลย ครัวงิ้วลายณบ้านท่าจีนนะครับ รับรอง อร่อยเฉียบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรครับ เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ พี่พิมพ์ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ ห้าเดือนกับสิบวันค่ะ
ห้า เดือนกับสิบวัน ห้าเดือนกับสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดเลยเหรอฮะ ใช่ เพิ่งเปิดค่ะ
แต่วันนี้ผมได้ข่าวเมื่อกี้ผมเดินมากับน้องแซคเกี่ยวกับผักตบ
ตอน นี้เดี๋ยวนี้เลยครับ ครับผม มาครับเชิญครับ ขอบคุณฮะ ตอนนี้เออ วินาทีนี้ ไปเลยดีกว่าครับครับ ขอบคุณครับโอ้โหเป็นยังไงครับค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะสวัสดี
ก่อนที่จะรับเขาเรียกรับประทานอาหารเนี่ย
ผมรับประทานบรรยากาศผมบอกได้เลยว่า
บรรยากาศดีมากบรรยากาศ แบบแม่น้ำผมเพิ่งเคยได้นั่งติดกับแม่น้ำท่าจีนตรงนี้นะครับผ
ผมรู้สึกว่ามันบรรยากาศดีด้วย

ครับผม แล้วก็อาหารน่าจะน่าทานมาก

เริ่มกันเลยดีกว่าเพราะว่าท้องเนี่ยร้อง ร้องเป็นเพลงท้องร้องเป็นเพลงแซกชุมแพแล้ว อ่า

เดี๋ยวเรามาแนะนำแต่ละเมนูกันเลยดีกว่า เอาเลย
ครับผมอย่างเมนูแรกของเรานะครับผมนี่ครับ ไหลกะทิปลาทูครับผม คุณ
ไหลที่คุณบอกนั้นมันเป็นไหลบัวผมก็เคยได้ยินแต่ไหลบัวแต่อันนี้คือ
ไหลผักตบชะแวครับผม เออ ชวาครับชวา สิครับผม
เดี๋ยวเมนูต่อมาครับผมนี่เลยโอ่งอบกุ้งครับผม
เอากุ้งไปอบโอ่ง แต่ครับ เออกุ้งอบโอ่งดีกว่าง่ายกว่า
ผมจะรับประทานถ้าอย่างนั้นผมต้องเปิดกุ้งแล้วก็ทานอบ โอ่ง อะสิทาน อบ
และเมนูต่อมาครับผมนี่เลยเป็นน้ำพริกครับผม น้ำพริกงิ้วรายครับ ชื่อว่า อืม
ทำมาจากอะไร ทำมาจาก ปลาครับผมแล้วก็เป็นน้ำพริกสูตรของทางร้าน
ซึ่งบอกไม่ได้ มันเป็น ทำไมครับ? อืม อย่างนั้นผมไม่ถามแล้วกัน
เพราะว่ามันเป็นสูตรลับเดี๋ยวคนอื่นรู้ถ้าบอกว่าไม่รู้
มาที่เมนูต่อไปครับ ปลาทอดนครชัยศรีครับผม อะไรจ๊ะ มาจากปลา
ปลาสิบเอ็ดรอดอครับผม ปลาแรดปลาแรดปลาแรด คืออะไรฮะ
พวกเรากินกันเถอะเราอยากกินปลาแรด มาที่เมนูสุดท้ายครับ
อะไรฮะ มันคืออะไร นี่ครับ หนุ่มงิ้วลายซ่อนรูป มันทำมาจากอะไรอะ
ทำมาจากพริกเขียวครับพี่พริกไอใหญ่ใหญ่แล้วก็ผ่าครับผม
แล้วก็แคะในออก เม็ดพริกออก แล้วก็สอดไส้ด้วย เออ เออ
ทอดมันปลากราย เฮ้ย ทอดมันปลากราย มันกลายเป็นอะไร ใช่ครับ
กลายเป็น นี่แน่กลายเป็นเนี่ย หนุ่มงิ้วนี่แหละครับ นี่แน่ นี่แน่ชิมเพราะป้ายไม่ขึ้น
จำชื่อไม่ได้อันนี้โอเคเริ่มกันเลยดีกว่ามาที่เริ่มจากเมนูไหนก่อนครับ
เอ่อถ้าเอาตรงนะ ผมอยากรับประทานไอ้ไอ้นั่นน่ะโอ่งนั่นน่ะ กุ้งอบ โอ่งเฮ้ยนี่เป็นก่อน อะพี่เอาพี่ก่อนพี่ก่อน โอ่งอบกุ้ง โอ่ง อบโอ่งเดี๋ยวผมเป็นคน พระเจ้าตา
บอกว่า ห้ามเปิดระหว่างทาง เออเอาเอา ทำไมนะครับ อันนั้นมันจันทโครบ เดี๋ยวพี่หอยพี่หอยก่อน
ดีกว่า อ่าหอย จิ้มเลย ว้าว เออได้ได้ เฮ้ยดูดิ มาเป็นตัวแบ้งเลยอะ ตัวใหญ่มาก

ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตรับประทาน กุ้งอบโอ่งก่อนนะฮะ
กุ้งดีด้วยกุ้งดีด้วยแล้วรสชาติความหอมอะไรแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเนี่ย
มันได้อะกุ้งนี้เขาจะไม่ปอกเปลือกแต่เปลือกของกุ้งอะ มันเคี้ยวไปได้เลย
จะไม่แข็ง ไม่แข็งนุ่มนิ่มแล้วแบบ มันเหมือนเป็นส่วนของกุ้งไปเลยอะ อร่อยมาก
นี่ผมไม่ไม่เอาหางกุ้งผมก็ไม่ทิ้งนะผมชอบ ค่ะน้ำจิ้มก็มีความแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะ
ผมว่าถ้าถ้าชิมไปนะ น่าจะเป็นพวกใส่ซอสเมเปิ้ล
เนื้อแบบเนื้อกุ้งก็แน่น ทั้ง น่องทั้งสด ครับผม แน่น เด้งอืม ใช้กุ้งดี ต่อไปผมขอกิน
ปลาได้ไหมปลาไอเนี่ยอ่าปลาทอดนครชัยศรีหน่อยเฮ้ยผมผมว่าผมขอจานเปล่าเลยผมไม่ได้เน้นข้าว ได้ครับเออคุณน่ะ
ได้ชิ้นนั้นเดี๋ยวนี้ครับ คุณดีดนิ้วหา พ่อแม่ผู้มีพระคุณคุณอะ อาจารย์
อ๋ออาจารย์ ปลาทอดนครชัยแอร์ อืม นครชัยศรีเถอะครับ
ชิ้นใหญ่มาก ไหว้ใครแล้วครับ กำลังอีกเออ พอมันได้ อืมมีความสุข
ส้มโอไปอีกนะ มันดูมันฉ่ำความหวานมันมาจากส้มโอ ครับ
โอ้โหคุณ อร่อยมาก
ส้มโออะมันเพิ่ม texture ข้างในมันอร่อยมาก
แต่น้ำจิ้มเนี่ยเขาแบบผมว่าเป็นเฉพาะของเขานะ อืม
พอกินเข้าไปแล้วแบบเขาได้ได้กินอะไรเมเปิ้ลเมเปิ้ลใบ
เมเปิ้ลเหรอ มันมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอะ ใบเมเปิ้ลฮะ
ใช่ ใช่ใช่ เพราะ ว่ามันเข้ากันดีแล้วปลาก็กรอบกรอบ อื
ปลาทอดเก่งคือปลาแรดของเขาอะผมว่าเขาก็มีแบบการทำที่ดีนะครับ
อืม นำปลาแรดมาแล้วก็ไป คลุกกับแป้งแล้วก็นำไปทอด อืม
เพื่อให้มันกรอบ อะไรครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ส้มโอเนี่ย
เดือนแปด เออน่า เดือนแปด อืม เดือนแปด ไม่ใช่ เดือนห้า เดี๋ยวไปต่อ
ที่น้ำพริกดีกว่าครับพี่หอยครับ นี่น้ำพริกงิ้วรายครับผม ได้ครับผม ทำจากอะไร
หรืออะไรยังไงเมื่อกี้ที่คุณบอกแล้วปลาป่นสูตรพิเศษ
ใช่ครับ แล้วก็ เป็นอ่าสูตรเฉพาะของอ่าชนเผ่าชนเผ่าหนึ่ง อื ม อืม
ชนเผ่าอะไรฮะ อืมโหเหรอ ของชาวกะเหรี่ยงนะครับของอ่าสังขบุรี อ่า

ครับผม โอ้ขาอ่อนนี่มันจะกลิ่นมันจะหอมมาก อืม ใช่แล้วก็กะปิของเขาก็ทำ
ทำมาจากเนื้อปลาครับผมกลิ่นหอมยั่วยวนใจเป็นยังไงครับ
เสียงที่ดังกรอบๆนี่ฟัน แตก มันกรอบมากมันแปลกอย่างที่คุณบอกมันมีเหมือนปลาป่นอะ
เพราะว่ากะปิร้านเนี้ยเขาทำมาจากปลาครับผมแต่ กะปิร้านอื่นเขาทำมาจากเคย อืม
มันมันหอมข่า เดี๋ยวเริ่มจาก เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่หอยผักอะไรนะ อ่า
อันนี้ก็เรียกถั่วพู บินฟาร์มก็ปลูกนะ เออถั่วพู อ่าตอนนี้ทำได้กี่ปีแล้วพี่
สามปีแล้ว วินฟาร์ม ตอนวินเนี่ยเขาถามเอ๊ะทำไมไม่ชื่ออะไรนะ วินฟาร์มใช่ไหม
หอยฮัมกับคุณวิลลี่ตอนแรกจะตั้งชื่อว่าหอยฟาร์ม อ่า
อูตอนนี้ บอกได้เลยไหมเออแบบเป็น อ่า ขายของเกี่ยวกับทะเล
ส่งไม่ทันเลย โอ้ขายดีขนาดนั้นเลยครับ

หนุ่มงิ้วรายซ่อนรูปครับผม น่าจะอร่อย เฮ้ย

มันกลมมันทอดมันมันจะมันจะแบบหวานหวานมัน

มันจะไม่ได้เผ็ดมากนะแต่มันมันดูกลม
มาแล้วครับคำใหญ่ๆโตๆไปเลย

แล้วตามด้วยนี่มันเหมือนเครื่องเคียงอะจะกินพร้อมกัน มันจะงั้น
ยิ่งโดนกินไข่เค็มนะ ยิ่งอร่อยเลยครับ เออ

อันนี้ก็จะมีความคล้ายๆกับพวก เหมือนขิง

เขาก็เลยใช้ไชเท้าแล้วก็ผสมบีทรูทเข้าไป
สีมันจะได้ใกล้เคียงกับขิงดอง
แล้วมันก็เลยแบบว่ามันมันจะได้ไม่ฉุนมาก
เพราะถ้าขิงดองอาจจะมันจะตัดรสพวกไอ้ทอดมันซะ หมดครับ

เดี๋ยวมา ที่เมนูสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับพี่หอย ครับนี่ครับไหลกะทิปลาทูครับผม อืม ได้จ้ะอื
ซึ่งไม่ได้ใช่เป็นไหลบัวนะ ไหลผักตบชวา อ่าไม่ใช่ คลักอะมันเขาเรียกว่ามันคลัก
อันนี้มัน จะแบบมันมันจะฟืบฟืบมันจะฟืบ อ่า อ่า
แต่ของไหลผักตบชาวาเนี่ย
มันจะมี texture ที่หนืดนิดนึงหนืด
เวลากัดมันจะมันจะมันจะมันจะต้านไฟ

น้ำจะมีแบบความกลมกล่อมนะของกะทิ
แล้วก็มีความแบบเค็มๆเล็กน้อยใช่

ผมเจอเจ้าของร้านแล้วเขาพูดถึงเกี่ยวกับไหลชวา

เอาไอ้ที่เป็นแกงส้มกับไหลชวาเนี่ย

เขาใช้กุ้งแชบ๊วยนะฮะ
มีความสุขจริง

แล้วก็เวลาเคี้ยวไหลผักตบ

ซดไปแต่ละครั้งอะมีความสดชื่นมาก

และตอนนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนนะครับก็
ชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับพี่หอยครับครับ

ด้วยเมนูหาทานยากและเฉพาะตัวแบบนี้

เฉียบ บรรยากาศดีตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน งิ้วรายอำเภอนครชัยศรี
เปิดบริการทุกวันเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
สายชิวสายกินประจำย่านงิ้วรายห้ามพลาดครับผม
เมื่อไรจะมีใคร ใครสักคนที่เป็นของเรา
มือใดสิมีไผ ไผจากคน ที่มาหาเขา
สำนี้ที่ต้องการ

เดียวไม่มีใครพี่ไม่มีใครรักผมเลยพี่
พี่มีคนของใจแล้วพี่ก็พูดได้

เหมือนช่วยไม่ได้ฮะผมผมหน้าตาดีฮะ
ผมก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามาช่วยให้ผมไม่เหงาแล้ว
ทิ้งความเศร้าความเหงาอะไรไว้ตรงนี้
พี่เลี้ยงข้าว จริงๆนะพี่
กินนะครับบอกได้เลยว่าผมจะเลือกลืมเรื่องที่ทุกข์เลยพี่ไปดีกว่าพี่
จ้า ยัง ยัง ยังไม่มาช่วยอีก ไป ไป ไปผมพร้อมแล้ว เอาเอา งั้นผมไม่ ทำดีกว่า โดนนะคุณ โอ้โห จริงๆเชียว มันมันหนัก มันหนัก บุญ เออไปไปไป เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง บอกเลย ร้านนี้
และในช่วงนี้พี่หอยจะพาน้องแซค

ร้านอาหารพื้นบ้านโอบล้อมไปด้วยทุ่งนาและพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ชาวงิ้วรายรู้จักกันดี
เพราะความเก่าแก่และรสชาติของอาหารไทยแบบบ้าน
ที่อร่อยเฉียบ
สมคำการันตีแค่ไหน

ดีค่ะ เอื้อนะคะ ร้านอู่ข้าวอู่ปลานะคะ
ร้านอู่ข้าวอู่ปลาเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคกลางอะค่ะ
ร้านของเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
สูตรอาหารนี้มาจากเอ่อตอนที่แม่ทำให้เราตอนเด็กๆอะค่ะ
เราก็ทำกินกันในครอบครัวในบ้านแล้วก็เอามาปรุงทำเป็นอาหารนะคะ
ร้านอูข้าวอูปลาอร่อยเฉียบค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านดังนะครับ
ชื่อร้านว่าอู่ข้าวอู่ปลานะครับ

เพราะฉะนั้นการเปิดแมท
ที่อร่อยคือใบมะขาม เด็ดมาก จุดขายผมว่ามันเป็นปลาสลิดใบมะขามเนี่ย อืมอร่อยมาก อาหารอร่อยบรรยากาศ อ่า จุดขายนะจุดขายนะ อ่าครับ เดี๋ยวต้อง
ปลากระพงมัน ไม่ค่อยได้กินที่ไหนนะเฮ้ย
โดนโดนอันนี้ก็ครั้งแรกของผมนะที่เคยเจอเมนูแบบนี้

ผมบอกเลยว่าหอมเครื่องแกงเขามากๆเลย
แล้วก็ มีรสชาติที่แบบ
แกงเขียวหวานของเขาอะที่เขานำมาลาดอะ

เอาอย่างนี้ผมขอชิมเมนูนี้ต่อเลย

เป็นกบทรงสิทธิ์หรือกบแท็กซี่ ชื่อ

โอ้โห นี่คือกบ ครับ

รสชาติเป็นไงครับ

มันทำให้กบเนี่ยมันมันกรุบกรุบอะ

หัวกบนะที่เอามานำมาผัดอะ
ต้องเป็นกลมที่แบบตัวกำลังพอดี

มันมีความไก่ไก่จะมันเป็นกระดูกฮะ

บอะอร่อย ร้อนแรงจริง

ถึงเครื่องมากๆแล้วก็หอมใบยี่หร่ามาก

ผมเมนูต่อไปผมต้องต้องการความสวยงาม

น่าทานน่ารับประทานอย่างยิ่ง อ่า
ผมว่ามันมันน่าจะแซ่บมานะเพราะว่า
ไข่ตุ๋นแบบนี้มีมีทั้งส่วนประกอบของกุ้งและ
ผมเชื่อว่าคล้ายๆกับซีฟู้ดอะ
โอ้โหนี่ดูนี่ดูนี่

โอ้โหผมว่ากลิ่นมันมันซีฟู้ดอะ
มันไม่ต้องแบบไม่ต้องเอาน้ำจิ้มมา เติมาซา

เข้าปากมาสามรสเลย
อ่า

จริงๆนะร้านนี้นะสั่งมาอย่างเดียวก็ได้

เผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อย หวาน หวานน้อย เค็มนิด

จะแข็งแข็ง อันนี้นวลเลย ใช่ครับ หน้ามันจะแข็ง ๆอันนี้แบบเป็นเนื้อเดียวกันเลย ไข่ตุ๋นต้มยำเลิศมากค่ะเลิศมาก มา

มาที่เมนูสุดท้ายครับ นี่งบหัวปีกุ้งสับ อะไรคะ อุ้ย มันคล้ายๆห่อหมกไหม
ก็น่าจะคล้ายๆนะผมว่านะพี่อ่าท่านผู้ชมอาจจะงงว่าคำว่างบอะ มันหมายความว่าจังใด

เอาวัตถุดิบวัตถุหนึ่งอะห่อใส่ใบตอง

ใช่ครับผมงบแล้วก็นำไปย่าง อ่านำไปจี่นะ อ๋อ
แต่ที่นี่ไม่ทำแบบนั้นครับท่านผู้ชม เขาทำยังไง
เขานำไปนึ่ง ครับผม้เพื่อให้ตัวที่อยู่ในใบตองอะ ให้มันมีความหอม นะครับผมแล้วก็ความนุ่ม ความอร่อย โอ อ่า อ่า อ่า อ่า
คือน่ากินมาก เฮ้ย กลิ่นเขาอย่างที่คุณบอกอะ เออมันเป็นหัวปลีใช่ไหม หอมไหมครับ ครับหัวปลี
ผมถ้าหัวตอจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่าอ่าครับผมมัน มีความฉ่ำๆนะ เหมือนห่อหมกแต่ว่ามันมันมันจะไม่มันมันจะแห้งๆหน่อย แล้ว มันจะแบบมันมีความกุ้งมัน มีความอืมอืม
อร่อย อืม เข้าเครื่องแกงมากนะ แล้วเครื่องแกงก็ไม่แรงด้วย
อร่อยทุกอย่าง อืม และตอนนี้นะครับโอ้โหพวกเราทั้งสองคนนะครับ
บอกได้ว่าอร่อยผ่านมากมากครับครับและร้านดังในวันนี้นะครับ
ร้านอู่ข้าวอู่ปลานะครับบอกได้เลยว่า
รสชาติเยี่ยมตามแบบฉบับบ้านทุ่ง
แถมด้วยบรรยากาศสไตล์บ้านนา
ก็เชิญมาชิมได้เลยครับที่ร้านอู่ข้าวอู่ปลา
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนมหาสวัสดิ์พุทธมนตร
เปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
เวลาสิบโมงถึงสามทุ่ม
ใครที่รักธรรมชาติและชื่นชอบอาหารพื้นบ้าน
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผม
โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมประทับใจมากเลยพี่
ที่มีพี่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้ จ้ะ

บอกเลยว่าโคตรโดนใจผมอะ
อยากจะเก็บเอามาสักดอกมอง
อะไร สักดอกนี่คือมันไม่เข้าโน้ตนะเว้ยสักดอ

เนี่ยเนี่ยดอก นี้ก็ได้เนี่ย หอยดองเอาไหมเอาไหม

นี่แหละครับพี่หอยร้านโดนประจำวันนี้ของเราครับครับ

นอกจากบรรยากาศดีแล้วอาหารที่นี่ยังอร่อย

อยากไปกินผมอยากกินกาแฟครับ

บอกอยากได้สักดอกพี่หอยก็จัดให้

เกือบได้ลงไปเก็บดอกบัวแล้วไหมล่ะน้องแซค
ร้านอาหารหลากหลายสัญชาติ
ทั้งอาหารอิตาเลียนอาหารไทยอาหารจีน

ด้วยอาหารและบรรยากาศก็ถือเป็นร้านโดนในย่านนี้เลยล่ะครับ

แล้วที่มาที่ไปของร้านเป็นอย่างไร

มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารต่างชาติค่ะ
จริงๆมาจากความฝันของพ่อเลยค่ะ
คือสานฝันของพ่อพอดีพ่อค่ะ
เสียไปแล้วทีนี้ก็คุยกันว่าอยากจะเปิดร้านด้วยกันนะคะ

บรรยากาศน่ากินแล้วที่นี่ยังอาหารยังน่ากินอีกนะครับ

ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับ

คือถ้าจะอร่อยต้องรูดแล้วเขาเรียกว่าไหลตามกระดูกลงมา เลย อ่า

โอ้ใหญ่มากครับใหญ่โตมโหฬารครับ

มันมีมึงความจัดจ้านด้วย

อันนี้คือคือคือความความแบบ

บะหมี่ผัดสไตล์ฮ่องกง

คำใหญ่คำโต มโหฬารอือหือ

มากไม่เคยมูมาม ขนาดนี้ ต้องกินแบบมีมารยาทนิดนึง

เออ

แต่อันนี้ทิ้งไว้สามวันแล้วยังเข้าเครื่องอยู่เลยครับ

แล้วก็ย่างสุกกำลังพอดี อ่าแล้วก็ให้มีกลิ่นห อมหวนชวนโอชะแล้วก็มาผัดกับซอส อ่า จ้ะ
แล้วก็เป็นสูตรของทางร้านด้วยครับ อืม
เป็นคนชอบกินรสจัดอยู่อะ พออันนี้เสร็จแล้วปั๊บ อื้อหือข้าวร้อนๆนะโบ๊ะลงไปไม่ต้องมีอะไร อ่า อืม
อย่างที่คุณว่าเลยเขาพิเศษคือเขาเอาเอาเอาสันคอเนี่ยไป ย่างก่อน ครับ
มันทำให้มันมันนุ่ม มันมีความสุขและนุ่ม อ่า

ให้ส่วน ผสม ให้คืออะไรวะ ให้มันเหิมอะ สุกบ้างดิบบ้าง
เฮิมเฮิม เสร็จไปผมว่าให้แค่คลุกเคล้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขึ้นเลย ครับผม

ให้แตะกระทะเพราะมันสุกอยู่แล้ว

มันมีติดมันมันแบบมันมันแตกเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ

ผมว่ามันเป็นร้านโดนอย่างที่คุณบอกจริง

ของขาวใบของหวานก็ต้องมาครับ
ครับ นี่สิ่งที่พี่หอยรอยคอ ทำทำทำ รอคอย อืม
มาพับกบ แฮ่ พบกับ
โรตีกรอบห่อกล้วย

มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ากล้วยมันเล็กกว่าโรตี ครับผมถ้าเอาเปลือก
กล้วยห่อได้แทมแทม อืม พี่อยากจะคุยกับแม่ประบู่จังเลยอะ อืม ทำไม ทำไมอะ อย่าไปมองมันนะ แล้วมัน ด่า เวลามองมันมันด่า มันหายใจ อ๋อผมนึกว่ามันด่าเรา

มันกรอบไปเลยอืมอร่อย แล้วมันก็จะบาง และตอนนี้นะครับท่าน
อะไรมากยังไม่ปิดรายการครับผม
เราต้องไปทำภารกิจอีกอย่างหนึ่งครับ

อย่าบอกนะ อ่าอันนี้คือคำเรียกร้องของพี่ ครับ

กติกายังไม่รู้เลยครับถ้าอยากรู้ไปดูกันครับ
ภารกิจตลบหลังครัวรัวตะหลิวในวันนี้มีชื่อว่า
โรตีกรอบห่อกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย
กติกาก็กล้วยครับคือให้ทั้งคู่ลงมือทำเมนู
โรตีกรอบห่อกล้วยที่ได้ชิมไปแล้วคนละหนึ่งจาน
หากมีจานใดจานหนึ่งหน้าตาสวยงามและรสชาติ
โดนใจเจ้าของร้านจนให้ผ่านก็จะถือว่าภารกิจสำเร็จ
เช่นเคยครับและทางร้านก็จะมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษ
ให้กับแฟนรายการไปเลย
มาแล้วครับเมนูวันนี้นะฮะก็คือโรตีกรอบนะฮะ
ห่อกล้วยนะฮะวัตถุดิบก็มีนี่แป้งของทางร้านครับ
แป้งของทางร้านแล้วนี่ก็คือ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมแฮ่
นี่คือกล้วยครับกล้วยหอมนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าท็อปปิ้ง
แล้วกันนะฮะก็มีกีวีนะฮะมีส้มนะฮะแล้วก็สตรอเบอรี่
แล้วก็เขาเรียกว่าดอกไม้ประดับนะครับง่ายๆเลยนะครับ
ส่วนผสมของผมเป็นอย่างนี้และอ้าว แซก แซกอยู่ไหนวะเฮ้ย

ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อะอีนี่นายกำลังลงแขกจ้ะ ออกแขกจ้ะ ลงเอาออกค่ะ
ไม่ไม่ทำไม่เรายังไม่ได้ทำนาอะไร

แป้งของบัง เออบังไม่ใช้แป้งนี้แต่บังใช้แป้งแบบนี้ไม่ได้ อ่า

จ้ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะจ้ะ อืมอืม ได้จ้ะ
ส่วนทางผมเนี่ยผม จะใช้แป้งของทางร้าน จ้า
ซึ่งไม่เหมือนของอาบังนะฮะ อ่ามันแตกต่างกันยังไงจานะ
คือแป้งอันนี้เป็นแป้งที่พิเศษเลยเป็นแป้งปอเปี๊ยะจ้ะ
มันจะดูนุ่มแล้วก็ ทำแล้วมันจะออกมาดูเดี๋ยวดู อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยไหม

แม่มามาดอาบังแบบนี้จะทำโรตีกรอบห่อกล้วยธรรมดาได้อย่างไร
ตามใจน้องแซคหน่อยเถอะครับ
สรุปว่าพี่หอยจะใช้แป้งปอเปี๊ยะซึ่งเป็นสูตรของทางร้าน
ส่วนน้องแซคจะใช้แป้งโรตีต้นฉบับสูตรอาบัง
สุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรครับเนี่ย
ช่วงชิงโปรโมชั่นได้หรือไม่มาลุ้นกัน

โอ้โหอันนี้ ไม่ต้องเขาเรียกเขาเรียกโรตีไส้ทะลัก
คุณไม่รู้หรอกว่าความพิเศษของมันคือ อะไร อ๋อ อ่า
ระวังจานาจาเดี๋ยวมันกระเด็นนะ

อันนี้เกินกรอบแล้วจะไหม้แล้วเนี่ย

ก็เหมือนกันแล้วนะ

เอาละเดี๋ยวมาดู ว่าของใครจะได้

เอาละครับท่านผู้ชมครับ

เราก็อยู่กับคุณเหมียวเจ้าของร้านนั่นเองนะครับ

ของ พี่หอยก็คล้ายๆต้นฉบับนะคะ ดูดีไหมครับอ่า

พวกผมใช้แป้งที่ที่ที่ร้านนี้เลยนะ

อันนี้คล้าย ต้นฉบับอันนี้คล้ายต้นอะไรครับผมของ
อันนี้คล้ายกะหรี่ปั๊บนะคะ

ถ้าภารกิจของพวกเราสองคนสำเร็จ

ให้กับแฟนรายการกินล้างบางค่ะ
ว้าว

อ่า ไม่เอานะอย่าขอสูตรนะ
ไม่เอานะ เหนียวเ หนียว แต่กล้วยเออกล้วยผมไม่ได้ปรุงอะไรผมไม่ได้ เหนียวค่ะแต่กล้วยอร่อยกล้วยอร่อย

Apa? Có.

ชาติแป้งเป็นยัง ไงครับ อ๋อ หนา หนา มากค่ะ หนา มากอันนี้หนา

ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียกำลังใจนะคะ
โอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ
และวันนี้นะครับภารกิจของพวกเราสองคนนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณเหมียวมากเลยนะครับที่แบบว่าให้เกียรติมาชิมอาหารแล้วก็มาตัดสินในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับบ๊วยบ๊ายบายอเรนนี่ขอบคุณนะครับ
พี่หอยครับครับคิดเหมือนผมไหมครับ ทำไมเขาต้องให้พวกเราสองคนยืนตากแดด ว่า
หน้าต้องดีหน้าต้องใส บรรยากาศ หนาวจน ตัวมันทีเดียว อ่าเอาแสงก่อน อ่า
งั้นเราจะเพิ่งปิดรายการ ยืนตากแดดไว้ก่อนดีกว่า ทำไม อย่าดีกว่า วันนี้ผมบอกเลยว่าผมอิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารเลย
โหและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เสนา หอยนะครับที่มาร่วมกินร้างบางกับเรานะครับ ครับครับผมจ้า
และในครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับเราจะไปกินล้างบางในย่านไหน นะครับผมครับ
และแขกรับเชิญจะเป็นใคร ภารกิจจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับผม
จ้ะ เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ บางใสร้านใสที่ว่าเด็ด
ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้าง บา ง ใน กิน ล้าง บาง
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอาบแดดพี่
มอบส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับแฟนรายการตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนดาวทองตำบลลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรี
เปิดบริการทุกวันพฤหัสบดีถึงวันอังคาร เวลา สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่ม
และในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางสามร้านดังเด็ดโดน
จำนวน สิบห้า เมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยฟิวชั่น อาหารไทยพื้นบ้าน และยังมีอาหารนานาชาติอีก
โอ้โหแม่อร่อยเฉียบทุกเมนู ถ้าหากมีโอกาสมาย่านงิ้วราย ก็ลองไปชิมดูนะครับ
อย่าลืมติดตามชมกินล้างบางในสัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับผม
โอ้
อาหารไทยหอมบรรเจิดอร่อยแท้
เฮ้ย
สุดยอด